ดูภาพรวมของความเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการชุมนุมของกลุ่มหลายกลุ่มทีเดียว

นำโดยนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมเนี่ย

มันจะมาคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เพราะว่ากลุ่มของพวกเขาบอกว่าไม่เห็นประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ
แล้วเขายืนยันว่าจะไม่เกิดการปะทะกับผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งแน่นอน
เพราะว่าจะใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณสองชั่วโมงเท่านั้น
ส่วนกลุ่มราษฎรนะครับบอกว่าจะไปปิดล้อมรัฐสภาสามช่องทางเลย
บกเรืออากาศว่างั้นนะฮะ
ก็จะนัดรวมพลกันตอนสามโมงเย็นครับแล้วก็จะใช้เรือเป็ด
เขาบอกว่าจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการชุมนุมนะครับ
จะมาเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาจะปักหลักชุมนุมจนกว่าจะลงมติ
เขาบอกว่าครั้งนี้เป็นการชุมนุมที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ
ขณะที่ท่าทีของนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะครับ
ท่านบอกว่าจะมาชุมนุมก็มาได้แล้วก็ไม่ขอกำลังเสริม
เพราะว่าในรั้วเป็นของเจ้าหน้าที่สภา

สถานที่รัฐสภาเป็นสถานที่ประชาธิปไตยอยู่แล้ว
ถ้ามาชุมนุมแบบปราศจากอาวุธแล้วก็ไม่คุกคามคนอื่นครับ ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย
ในส่วนของตำรวจที่มีการเตรียมการกันหน่อยนะคะ
พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยในฐานะโฆษกของ
กองบัญชาการตำรวจนครบานแล้วก็เป็นรองผบชนด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ได้มีการกำหนดห้าเงื่อนไข
ที่กลุ่มผู้ชุมนุมห้ามทำแล้วก็ย้ำว่า
หากใครละเมิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
และในส่วนของกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยบชนได้มีการจัดกำลังผลัดละเก้ากองร้อย
รวมไปถึงประสานกรมเจ้าท่าดูแลการชุมนุมทางน้ำ
มาตรการสกัดกั้นแล้วก็ป้องกันผลกระทบ
สัญจรทางน้ำรวมถึงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย
พร้อมกับมีแผนการอพยพสสและสวห้าร้อยห้าสิบคนเอาไว้แล้วด้วยนะคะ

ส่วนทหารเองพบทบค่ะ
พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้บอกว่าก็ได้เตรียมทหารหน่วยแถวนั้นแหละ
แถวเกียรติกายนะคะเตรียมไว้ด้วยมพันสี่ปตอกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์
แล้วช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะสักประมาณหกโมงเช้า
ตำรวจได้มีการปิดการจราจรทั้งขาเข้าและขาออกรอบอาคารรัฐสภาแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่ต้องเดินทางไปแถวนั้นท่านตรวจสอบเส้นทางด้วยค่ะ
และในสภาเขาเตรียมพร้อมอย่างไรล่ะนะฮะคุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงที่คืนที่ผ่านมา
มีการปิดกั้นถนนรอบสภาด้วยระยะทางห้าสิบเมตรก่อนถึงหน้าสภานะ
ไม่ให้รถสัญจรผ่านรวมทั้งคนที่เดินเท้าก็ผ่านไม่ได้
มีการวางแนวแท่งแบรีเออร์เอาไว้ที่บริเวณชั้นนอกด้วยถัดมาก็เป็นบริเวณรั้วลวดหนาม
ก็มีการตอกยึดรั้วเอาไว้กับเหล็กติดกับพื้นถนนแล้วก็พาดแผ่นเมทัลชีตเป็นกำแพงด้วย
ถัดมาชั้นในก็คือเป็นแนวของรั้วลวดหนาม
นอกจากนี้มีการนำรถเมล์ร่วมบริการไปจอดปิดกั้นเส้นทางการจราจรด้วยครับที่บริเวณแยกเกียรติกาย
ตั้งแต่ช่วงถนนทหารไปถึงที่บริเวณหน้าสภา
แล้วก็มีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนจากจังหวัดนครราชศรีมามาสองกองร้อย
อุทัยธานีหนึ่งกองร้อยรวมเป็นสามกองร้อยประจำรอบสภา
แล้วก็ท่ามเรือเกียรติกายดูแลความเรียบร้อย
เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนิดเดียวครับ
มีกราฟิกให้ดูใช่ไหมฮะนี่ภาพนี้ดูแล้วกันนะครับ
รอบสภานะเส้นทางที่ถูกปิดนะฮะป้องกันที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะเคลื่อน
เข้าไปนะฮะก็คือมีการตั้งด่านปิดถนนสามจุด
คือถนนประชามราชสายหนึ่งฝั่งทิศเหนือของสภา

แนะนำให้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปใช้แยกบางกระบือ
ที่ทางแยกบางโพแทนแล้วกันนะครับ อ่าคุณผู้ชมทีนี้กรณีที่บอกว่า
จะมีการทำหมูกระทะไปกินอันนี้ผิดกฎหมายนะคะ
รองพบชนบอกแล้วนะคะส่วนกรณีคุณทรายเจริญปูระ
ซึ่งประกาศสั่งซื้อเรือเป็ดนะคะบุกอาคารรัฐสภา
อันนี้เนี่ยตำรวจก็บอกว่าใครที่ให้เช่าหรือขายเรือเป็ด
อันนี้ให้กับคุณซายมีความผิดฐานสนับสนุน